ว่าดิฉันว่าบ้านไหนครอบครัวไหนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทุกข์ใจ
ลูกติดยาทุกข์ใจหรือยังทุกข์แล้วนะ
แล้วเวลาที่ลูกมาขอตังค์พ่อขอตังค์หน่อยแม่ขอตังค์หน่อยจะไปซื้อยา
แล้วพอพ่อแม่ไม่มีให้มันฟาดมันทุบ
ทำร้ายพ่อแม่อันนี้ก็ทุกข์หนักยิ่งกว่านะ

โอ้โห รอยจ้ำม่วงแบบนี้ตรงหลังตรงต้นแขนของแม่
โอ้โหนี่โดนหนักนะเนี่ย
ใช่โดนลูกฟาด
โดนลูกฟาดโดนลูกตีเพราะไม่มีตังค์ให้ลูกซื้อยาบ้า

แล้วบอกเห็นโดนตีตรงหัวด้วยนะ
ใช่ตรงหัวต้องเย็บด้วยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูที่หัวค่ะอันนี้ดูที่หลังก่อน
คุณแม่วาสนาคุณพ่ออุดมเห็นไหม
ที่หัวแบบนี้เนี่ยโดนเย็บเย็บไปเจ็ดเข็มหน้าผากเย็บไปอีกสี่เข็ม
ตามเนื้อตามตัวนี่คือต้องย่างสมุนไพรเพราะว่ามันช้ำในไปหมดนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้นะผู้เป็นแม่นางวาสนาบอกว่าฉันน่ะมีแผลทั้งกาย
แต่ใจฉันโดนกรีดไปแล้วเพราะอะไรลูกลูกโกมิน ลูกโกมินอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ติดยาหนักมากเลยอะทำลายข้าวของในบ้านเสียหายหมดนะคะ
แล้วพ่อแม่บอกอย่างนี้ต้องยกมือไหว้ลูกคุณ
ใช่ คุณคิดดูสิเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ย
พ่อนะ พ่อบอกว่าลูกมาถึงพ่อขอตั้งหน่อย
พ่อบอกว่าไม่มีตังค์แล้วลูกเอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ซื้อข้าวกินมื้อเย็น
ลูกโมโหคือจะกินยาบ้าแทนข้าวอะค่ะปรีเข้าไปชกไปเตะพ่อ
จนพ่อต้องควักตังค์ไปห้าสิบให้กับลูก
สงสารพ่อนะเล่าไปก็ก้มหน้าร้องไห้ไป
จังหวะนั้นพ่อเอาเสื้อมาเช็ดน้ำตาเห็นไหม
ดูประตูบ้านที่พังสิไม่เหลืออะไรแล้วอะบ้านนี้
คือจังหวะตอนที่ขอพ่อเนี่ยตัวแม่ไม่อยู่นะ
พอแม่กลับมาปั๊บลูกมาขอตังค์อีก

พอแม่บอกไม่มีแม่ก็โดนเตะลงจงฟุบกับพื้น

ฟาดไปเป็นสิบทีจนแม่บอกแม่ไม่ไหว
ขึ้นไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเขาอะค่ะ
นี่ชาวบ้านมาห้ามได้ทันนะแล้วเอาแม่ส่งโรงพยาบาล

พ่อแม่ต้องแจ้งความให้จับลูกชายตัวเองนะครับ
วันที่ไปแจ้งความร้อยเวรไม่อยู่นะ
วันรุ่งขึ้นก็ต้องไปที่สพมันจากคีรีอีกรอบนึง
ตอนนี้ตำรวจจับตัวลูกไปแล้วก็จริงค่ะ
แต่พ่อแม่บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

คือไม่ได้อยากให้จับไปติดคุกติดตารางหรอก

ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้

วันไหนพ่อแม่จะโดนฆ่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

ผู้กำกับสพมันจาคิรีบอกว่าตรวจฉี่เรียบร้อย

แล้วก็ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาก็โดนเลยแจ้งข้อหา
เรื่องของการเสพยากับการทำร้ายร่างกายบุพการี
ก็โดนดำเนินคดีนี่เดี๋ยวต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ